ลงมาก่อนมาหาอะไรกิน

เมื่อวานเป็นอะไรนะยำกล้วยตาก ถูกต้อง
วันนี้มีของกินอร่อยอร่อยอีกแล้วเหรอ ว้าว ผัดไทย

เขาอร่อยหลายที่หลายจุดยัง
ผัดไทยวังทองก็เป็นสูตรโบราณ

เมื่อวานนี้ไปกินกล้วยตากมาแล้ว
วันนี้ไปกินผัดไทยกล้วยตากไหม

ไม่มีพูดเล่นแต่ผัดไทยที่นี่ ตกใจ
อร่อยมากแล้วให้เยอะ

มันจะล้นจอแล้วเห็นไหมล่ะ นี่ครับ จริงจริงอะ

กับผัดไทยร้านนี้นะครับ

คุณเคยทานผัดไทยน่องไก่ไหมล่ะ
ไม่ไม่ ไม่ นี่ไง นี่ไงอุ้ยน่องมาแบบใหญ่เต็มน่องเลยอะ

แล้วนี่มีผัดไทยกากหมู
อีกสารพัดเมนูที่เกี่ยวข้องกับผัดไทย

สองสามีภรรยาที่ช่วยกันทำร้านผัดไทยร้านนี้

แต่เขาเป็นที่รู้จักกันดีในย่านนั้น
เพราะเขาจัดจ้านที่สุดในย่านนี้

เปิดขายมานานกว่ายี่สิบปีแล้ว

แสดงว่าต้องราคาประหยัดสิ

ทำไมเสียงมันต่างกันอย่างนั้นล่ะ

มหาวิทยาลัยนเรศวร
ก็เลยเป็นร้านขวัญใจของน้อง
นิสิตนักศึกษาแถวนั้นนะครับ
วัตถุดิบที่เขานำมาใช้

คุณชนะดิฉันสงสัยว่าทำไมเขามีเส้นสีเขียว
เส้นแบบหมี่หยกก็เอามาทำเป็นผัดไทยได้

ก็คือน้ำหมูแดง

แล้วหมูแดงเขาแต่ละชิ้นนุ่มกรอบนุ่มอร่อย
หมูกรอบก็กรอบเกลียวเคี้ยวกรุบกรับ
แล้วนี่นะบอกเลยว่าผัดไทยเขาต้องนี่ราดน้ำหมูแดงลงไปด้วย
เหมือนกินบะหมี่หมูแดงไหมอะ
คล้ายอยู่แต่ความมันความหวานจะมี
และจะมีความหอมของน้ำหมูแดงเข้าไปด้วย

ถั่วลิสงปน แล้วก็จะปรุงรสแบบไหนก็ว่ากันไป
แต่สำคัญคือต้องบีบมะนาวลงไปด้วยนะครับคุณผู้ชม

ตัวน้ำซอสผัดไทยเขาใช้ซอสมะขามผัดลงไปด้วย

หน้าตาแบบนี้จัดมาใหญ่ขนาดนี้ถามหน่อยเถอะพี่
แพงไหมแพงไหม ไม่แพงขายกันในราคาจานละสามสิบห้าบาท อยากรู้
แต่ถ้าคุณอยากจะจัดแบบทุกอย่างที่ผมเล่ามา

หมูกรอบหมูแดงน่องไก่กากหมูกุ้งสดหมูยอแหนมไข่เค็ม
นี่คือแบบจัดเซตเต็มใส่ทุกสิ่งอย่าง
ราคามันก็จะแพงขึ้นมานิดนึง
อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท นั่นคือใส่ทุกสิ่งอย่างลงไปนะ สำหรับคนชอบแบบจัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบ แต่ถ้าแบบ
ธรรมดานะอย่างที่บอกเอาแค่อย่างเดียวหรือสองอย่างก็จะสามสิบห้าบาทไม่แพงนิสิตนักศึกษาจับต้องได้สบายสบาย
ก็คือถ้าวันนี้มีเงินมากต้นเดือนก็กินแบบคอมโบ้ไปเลยชุดใหญ่
ถ้าปลายเดือนแบบช่วงนี้เอาน้อยก็พอ

สนใจนะสนใจไหมน้องนิสิตนักศึกษามนมนเรศวร
หรือว่าใครที่อยู่ใกล้เคียงนะครับที่จังหวัดพิศนุโลกก็ไปทานกันได้
เขาเปิดทุกวันตั้งแต่ห้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น

หรือว่าจะเป็นวันที่สลากินแบ่งรัฐบาลออกก็ตาม
ไม่เกี่ยวเปิดขายทุกวันฮะ
รีบบอกเถอะหิวมากเลยช่วงนี้
ร้านอยู่บริเวณประตูหกโครงการแสงพรมแลนด์หนึ่งข้าง
มนเรสวนตำบลท่าโพอำเภอเมืองพิศนุโลก
ค่ะไปไม่ถูกไม่เคยไปจริงค่ะโทรไป
โทรไปสิครับหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว ศูนย์ แปด
โลกนะ ร้านผัดไทยเนี่ยเยอะมีหลายที่และอย่างที่ผมบอกคือหลายคนขึ้นชื่อลือชาว่า
ถ้าไปพิศนุโลกอยากจะกินต้องไปกินผัดไทยวังทอง
เป็นผัดไทยที่ขึ้นชื่อสูตรโบราณของเขา
แต่ว่าผัดไทยแบบอื่นในจังหวัดพิศนุโลกเขาก็มี

คืออันนี้ก็เป็นไอเดียดีสำหรับการทำผัดไทย
ผัดไทยเนี่ยรสชาติจะต้องอมเปรี้ยวอมหวานใช่ไหมเป็นหลักใช่ไหมคะ
แล้วก็เขาเพิ่มเติมด้วยหน้าต่างที่มันน่าสนใจเข้าไป
อย่างหมูแดงหมูกรอบทะเลมีอะไรนะไข่เค็มอะไรอย่างนี้
น่องไก่ชิ้นโตด้วยเก๋มาก
มันเหมือนคนที่อยากจะกินทั้งข้าวขาหมูข้าวหมูแดงกินนู่นนี่นั่นหลาย
หลายอย่างรวมกัน เอามารวมกันเป็นผัดไทยลักษณะแบบนี้
ต้องไปลองต้องไปลองน่าสนใจมากเลยจริง
แล้วคุณผู้ชมล่ะรออะไร ไปกินเสร็จแล้วอย่าลืมส่งไลน์มา